คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ยังต้องตามกันต่อค่ะเพราะว่ายังถูกวิจารณ์หนักมากจริงๆนะคะ
กรณีวัยรุ่นสองกลุ่มนะคะไปตะลุมบอลกันในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลพระจอมเกล้าที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
คือวัยรุ่นสองกลุ่มนี้เขาไปทะเลาะกันก่อนที่ร้านหมูกระทะ
ฝั่งหนึ่งโดนแทงทะลุปอดอาการสาหัสก็มาที่โรงพยาบาลนี้
อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาโดนตีหัวแตกเขาไปแจ้งความตำรวจบอกว่าให้เอาใบรับรองแพทย์ก่อน
ค่อยไปแจ้งความเขาก็มาโรงพยาบาลเดียวกัน
พอไปเจอกันเพื่อนในกลุ่มไปเจอกันก็เลยไปตะลุมบอลกันวุ่นวายแบบนี้
ทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาเล่าที่มาของการทะเลาะกันไม่เหมือนกันเลยนะคะ
แต่ต้องบอกเอาไว้เลยว่าต่อให้ที่มามันเป็นยังไงคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปตีกันในโรงพยาบาล
ไปดูคลิปเหตุการณ์ในโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งค่ะ
นี่นะคะคือเราให้ดูไปเต็มแล้วเมื่อวานนี้นะคะดูอีกรอบหนึ่ง
จะได้เห็นพฤติกรรมของวัยรุ่นกลุ่มนี้เหตุการณ์สงบลงได้ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่เขามาระงับเหตุได้นะคะก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายเยอะ
แต่คนไข้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอกสั่นขวัญแขวนกันหมด

ต้องอุ้มลูกหนีต้องเข็นรถคนไข้หลบนี่นะคะ
นี่ขนาดตำรวจมายังไม่ยอมหยุด ยังไม่ยอมหยุด
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไล่ออกไปดันออกไปนอกโรงพยาบาลได้นะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนวานนี้นะคะ
คือนายประกายฟ้าโมราวงอายุยี่สิบปี
เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนี้เพราะว่าถูกแทง
เข้าที่ชายโครงซ้ายทะลุปอดอาการหนัก
เพราะไปทะเลาะกับวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่ร้านหมูกระทะ
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนี่แหละค่ะ
แต่สักพักหนึ่งผ่านไปไม่ถึงสิบห้านาที
วัยรุ่นอีกกลุ่มนึงนะคะในเอนามสมมุติอายุ
ก็เป็นคู่กรณีเป็นคนแทงนายประกายฟ้านี่แหละ
มาโรงพยาบาลเพราะเขาถูกตีหัวแตก
ทีนี้ทั้งญาติทั้งเพื่อนของสองฝั่งที่อยู่หน้าห้องฉุกเฉิน
เจอหน้ากันจำหน้ากันได้ก็เลยวุ่นวายแบบนี้ค่ะ
ตำรวจสพเมืองเพชรบุรีสิบกว่านายเลยนะคะที่มาระงับเหตุนี้นะคะ
เบื้องต้นเนี่ยค่ะทางโรงพยาบาลบอกว่า
ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายมากนักนะคะ
คนถูกแทงเนี่ยอยู่บนเตียงแล้ว
เพื่อนคนถูกแทงเนี่ยเขาก็มากันลุมกันอะไรพวกนี้นะ
เพราะว่าเขาก็เห็นว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยก็เข้ามา
หน้าในเอได้ในเอวัยสิบเจ็ดที่เป็นคนแทง
ไปนี่ไงฮะเห็นไหมฮะเนี่ย

ตำรวจบอกว่าคุณก็ต้องไปเอาใบรับรองแพทย์มาด้วย

ปรากฏว่ามาเจอคนที่ปลาขวดใส่อะไรเขา

แต่ทีนี้ค่ะอยากให้ดูภาพนี้ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดร้านหมูกระทะ
ที่เขาบอกว่าต้นเรื่องก็คือไปทะเลาะกันที่ร้านหมูกระทะ นี่ค่ะ กลุ่มของนายประกายฟ้าคนที่ถูกแทงนะคะ กำลังนั่งกินหมูกระทะกับเพื่อนๆอยู่ประมาณ หกเจ็ด คนได้ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยๆอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งของนายเออายุสิบเจ็ดเนี่ยครับ อ๋อครับ อืมครับ นู่น
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามามากันสองคนแล้วปาแก้วใส่กัน
มันจะมีจังหวะชุลมุนตรงนี้ค่ะมันชุนละมุนกัน
นายประกายฟ้าถูกแทงได้รับบาดเจ็บคือทะลุปอด
อาการก็เลยหนักนะคะแต่ด้วยความที่ภาพมันชุนละมุน
ครับ จากภาพนี้มันตอบไม่ได้ว่าใครเริ่มก่อนอะไรยังไงกันแน่นะ
ไม่รู้ใครเป็นใครอะ ใช่ค่ะแต่ว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมาเช้าวันนี้ค่ะ
ตำรวจสพเมืองเพชรบุรีก็เลยเรียกตัวทั้งสองฝั่งเนี่ยนะคะ
มาสอบปากคำเพิ่ม ใช่ จะเห็นว่ามีจักรยานยนต์มาขี่หน้าร้านก่อน
คนที่อยู่ข้างในเนี่ยกลุ่มข้างในก็เดินมาแล้วดูคนนี้เดินไปถึงก็
เหมือนกับโดนอะไรแล้วอึ้งไปหน่อยนึงนะ ชะงักไปหน่อยนึง ใช่
ก็อาจจะเป็นช่วงที่ว่าเขาบอกว่าเขาโดนปลาแก้วใส่เลยหรือเปล่า
แต่เราก็ไม่สามารถฟันทงได้ด้วยภาพมันอาจจะไม่ชัดนะ แล้วทีนี้ก็ชุลมุนวุ่นวายเลย
ถูกต้องค่ะในเอนามสมมุติวัยสิบเจ็ดเนี่ยนะคะ
เป็นคนแทงในประกายฟ้าก็ไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมนะคะ
ในเอยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปหาเรื่องอีกฝ่ายนึงในเอบอกว่าผมถูกกระทำก่อน
เขาเนี่ยกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปกับเพื่อนสองคนระหว่างทางไปเจอกับนายประกายฟ้า
มีการพูดจาท้าทายกันพูดจาหยาบคายใส่กันครับ
แต่เขาไม่รู้ว่าจะไปเจอกันที่ร้านหมูกระทะอีกรอบอืม
ช่วงที่ไปถึงร้านหมูกระทะเขาไปเจอกลุ่มของนายประกายฟ้านั่งกินหมูกระทะกันอยู่
ครับแล้วจังหวะที่เขากำลังจะตั้งขาตั้งรถจักรยานยนต์นะคะ
นายประกายฟ้าคว่างแก้วใส่หัวเขาก่อนในเอวัยสิบเจ็ดบอกแบบนี้นะคะครับ
เขาก็ขี่รถหนีไปกับเพื่อนไปกลับรถใต้สะพานข้ามคลองใกล้กับร้านหมูกระทะ
แล้วไปเอามีดมาค่ะจากใต้สะพานข้ามคลองชลประธานที่อยู่ใกล้ใกล้
พกติดตัวเอาไว้แล้วก็กลับมาที่ร้านอีกรอบหนึ่ง
ครับทีนี้มันก็เลยชุลมุนกันแล้วเขาก็ยอมรับว่าแทงนายประกายฟ้าจริงจริง
แต่ในเอวัยสิบเจ็ดบอกว่าผมแค่ป้องกันตัว
เดินมาเขาก็เครื่องบินมันก็เอาขวด
เรื่องของกันเลย อืมเขาเริ่มก่อน ครับเอาแก้วเปี้ยงผมทีนี้ผมก็ขี่ไปปุ๊บ

ประมาณปี นั่นแหละแล้วก็ เจอหน้าร้าน เจอตรงไหน
ลั่นหมูกระทะเลยแล้วทำไมอยู่มาตีกันในโรงพยาบาลเลี่ยงได้ก็เลี่ยงทำไมถึงถึงต้องมาตี กันที่โรง ผมผมมันมาห้าคนผมไม่ได้อะไรแต่เขาเริ่มก่อน อืม เขามาเป็นสิบเรามีแค่สอง มาห้าคนอืมคือก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะตีกันที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ ผมมีมาห้าคน ไม่ได้กะคิดว่าจะมาเจอเรื่อง
เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยดูไปนะคะเพราะว่าข้อมูลจากอีกฝั่งนึงมันตรงกันข้ามเลยนะคะ
วันนี้ค่ะคุณวิมลวันธรรมพักดีทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่สพเมืองเพชรบุรีนะคะ
ตั้งแต่เช้าเนี่ยค่ะตำรวจเรียกตัวทั้งสองฝ่ายมาให้ปากคำแจ้งข้อหานะคะ
ก็โรงพักเนี่ยเลยคนเยอะเลยเห็นไหมคะก็คือมีกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกแทง
ญาติเพื่อนเพื่อนเขาก็มาสังเกตการณ์ด้วย นี่ค่ะบางคนก็ร้องไห้
บางคนก็มองว่ากลุ่มเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมคือต่างฝ่ายต่างก็มองว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม
นี่แหละฮะแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายนะ

คุณวิมลวันเนี่ยได้คุยกับผู้ที่เป็นคนที่เข้าไปก่อเหตุอยู่ในโรงพยาบาลนะนะ

โรงพยาบาลพระจอมเกล้านะครับทุกผู้ชมครับสามพี่น้องนะฮะ
หมวกดำนี่คือนายราชันเรือนทองนะครับนายธนกรนี่หมวกสีแดง
นายนุกูลนี่หันหลังอยู่นะคุณวิมลวันไปคุยด้วยนะครับ
ก็เนี่ยฮะชุลมุนวุ่นวายเนี่ยสามคนนี้อยู่ในนี้ด้วยเนี่ยในกลุ่มพวกนี้นะครับ
ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเนี่ยแต่เหตุการณ์ที่ทั้งสามคนเล่าเนี่ย
มันเหมือนหนังคนละม้วน เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ทั้งสามคนเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างนี้นะ
คือขณะเกิดเหตุเนี่ยเขามากินหมูกระทะกันหกคนพี่น้อง
หลังกลับมาจากไปเที่ยวในตัวเมืองสักประมาณเที่ยงคืนเสร็จแล้ว
ขณะกำลังนั่งกินหมูกระทะกันอยู่นะครับอยู่อยู่ก็มีกลุ่มคู่อริ
ที่เป็นเยาวชนชายุสิบเจ็ดปีขี่จักรยานยนต์มากันสองคน
แล้วก็มาหาเรื่อง หลังจากนั้นก็ชักมีด ใส่น้องชายเขา
น้องชายเขาก็ใช้แก้วปลาใส่คู่อริ ก่อนที่ทั้งคู่จะขี่จักรยานยนต์
ออกไปตามพวกกลับมานะจากนั้นสิบนาทีเนี่ย เยาวชนชายสองคนนี้นะครับ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะพาพวกมาด้วยน้องชายก็เลยเดินไปที่หน้าร้าน
ตั้งใจจะไปคุยไปเคลียร์ด้วยแล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น
อย่างที่ปรากฏในคลิปที่ร้านหมูกระทะ คือชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดนะครับ ค่ะ
น้องชายเขาถูกแทงเขาที่หน้าอกด้านซ้ายนะครับ
จากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นสามนัด เขาก็เลยพากันหลบไปนะครับ
จากนั้นก็พาน้องชายไปส่งโรงพยาบาลนะแล้วก็มีเหตุการณ์อย่างที่เห็นในโรงพยาบาล
ผมได้ยินเสียงแก้วแล้วเฮ้ยผมถามว่าเออไปปาเขาทำไมเขาว่า ชักมีดจะแทงกูเลยปาปาใส่มันไปมันก็เลยออกไปเขาก็เรียกมานั่งกินสักพักมันไม่ถึงห้าทีมันก็วนออกมาเขาเหมือนเขาเมาไงเขาแห้งไฟผมก็เลยถามมันถามไป แต่ว่าคุยคุยมันกลุ่มนั้นเขาเหมือนว่าผมไม่รู้ว่าอยู่ในร้านเหมือนกันไงเขาเดินอ้อมมามาต่อยน้องผมน้องผมคนที่สี่นะนี่มันก็เลยเกิดกัน ชกกันเลยแต่จังหวะชุลมุนนะน้องผมคนที่สามมันเลยโดนแทงไง
ไปถึงผมก็ดูน้องผมก็เดินออกมานั่งเนี่ยไม่ถึงสิบนาทีแล้วทางคนก่อเหตุเขาก็มาไง
มากันน้องผมก็เลยคนที่สองก็เลยเดินเข้าไปถามอะไรอย่างเงี้ย
เขาว่าเขาเขาไม่ไม่แทงอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ครั้งนั้นมันก็นี่ไง
ผมไม่รู้พวกมันมาก็เดินอ้อมหลังมันมามันก็เลยมาต่อยน้องผมทีนี้
ก็เลยเกิดการต่อยกันอีกไง ต่อยอีก พอต่อย

ทาง ทางที่ว่า ทำเรื่องเยี่ยม
แล้วเนี่ยผมก็ดึงเสื้อเขาผมรู้ว่า
พวกบอกว่าอย่าให้มันเข้าข้างไหนนะ

เลยนี่เลยล็อกแขนเขาเลยซอกซอก
ศอกนะครับผมสอกแค่ตอนนั้นแหละ

เรื่องน้องผมก่อนครับ อืมคือ คนที่ให้สัม

เขาฝั่งของประกายฟ้าใช่ไหม

แล้วฝั่งของเยาวชนชายสิบเจ็ดปีจะมาเอาใบแพ

กันเนี่ยนะครับ ซึ่งพี่ชาย
คนหนึ่งของกลุ่มนายประกายฟ้า
บอกกับคุณวิมลวัน

ตัวเขาเข้าไปอยู่ในจุดที่ว่าโอ้โห

ค่ะ เพราะน้องชายเขาถูกคู่อริ
ตามมาหาเรื่องถึงในโรงพยาบาล
คลิปที่ว่าลงกันไปนี่คือว่าพวกผมนี่ผิดเต็ม
เหมือนว่าพูดว่าพวกผมผิดยังผิดเต็ม
เต็มมาแต่ว่า มุมข้างล่างผมโดนต่อยก่อนด้วยซ้ำ

ถ้าเขาเข้าไปทำอะไรน้องผมอีกอะตายไหมพี่อ่า
ผมก็อยากจะรู้แค่นั้นแหละว่าเป็นพี่คนต้องน้องโดนแทงต้องยืนดูหน้าโรงพยาบาล
แล้วก็ยืนยิ้มเลยเออน้องผมโดนแทงเว้ยต้องยิ้มเหรอพี่ผม
นั่นแหละป้องกันตัวกลับกลายเป็นคนผิดพี่ อืม
มุมนี้เขาบอกว่าก็น้องผมโดนแทงอยู่ในโรงพยาบาล
คู่อริตามมาจะมาเอาเรื่องแล้วจะให้ผมทำยังไงผมก็ต้องวิ่งขึ้นไป
จะให้ผมทำยังไงเนี่ยเขาบอกประมาณอย่างนี้
นายนุกูลอายุสิบเจ็ดปีนะครับนุกูลนี่เป็นน้องชายคนที่สี่ของประกายฟ้านะ
บอกว่าตัวเขาเนี่ยถูกยิงเข้าหน้าอกเมื่อปี๕๙
แล้วประกายฟ้าพี่ชายเคยถูกลอบยิงเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
กลุ่มที่ก่อเหตุก็คือกลุ่มที่มาหาเรื่องมาแทงพี่เขาที่ร้านหมูกระทะนี่แหละ
โอ้โหนี่ อายุสิบเจ็ดนี่หือผ่านวีรกรรมขนาดถูกยิงเข้าหน้าอกมาแล้วนะ
พี่ชายนี่เคยถูกรอบยิงมาแล้วเนี่ย
เขาบอกว่ากลุ่มนี้นะ ตามมาเอาเรื่องเขาตลอด
เพราะว่าประกายฟ้าพี่ชายเขาเคยไปจีบผู้หญิงที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับกลุ่มคู่กรณี

ก็เลยคำเมนต์แล้วก็มีเรื่องกันเรื่อยมา
เหตุการณ์ที่โรงพยาบาลเขายืนยันว่ากลุ่มของเขาไม่ใช่ฝ่ายเริ่มก่อน
แต่ฝั่งคู่กรณีเนี่ยพอเห็นว่ากลุ่มของเขาอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็โทรไปตามเพื่อนโทรเรียกเพื่อนเพื่อมาหาเรื่องมาตะลุมบอล
ผมบุกรุก คือว่าพี่โดนแทงผมไปไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโรงพยาบาลเลยพาพี่ไปใช่ไหมต้องให้ตายก่อนแล้วค่อยพาไป ผมไปดูพี่ผมเลยเพราะผมกลับไปตามพ่อ ผมพาพี่ไปโรงพยาบาลเสร็จกลับไปตามพ่อมาโรงพยาบาลพอมาพวกเขาก็ต่อยพี่ผมนะ แล้วเขาก็เลยแจ้งว่าพวกผมบุกรุกทั้งที่ผมไปถึงกันก่อนพาพี่ไปโรงพยาบาลเพราะพี่ถูกแทงอะ แค่นั้นแหละ มันหายใจไม่ออกแล้วมัน เลือดท่วมปอดอะพี่โดนแทงทะลุปอด
หายใจไม่ออกก็ต้องพาพี่ไปโรงพยาบาลไม่พาไปมันก็ต้องตาย

แต่ว่าโรงพยาบาลเขาว่าพวกผมไปบุกลุกก็ผมไปบุกลุกอะไรอะ
ก็ต้องพาคนเจ็บไปโรงพยาบาลอยู่แล้วอะ
ฝั่งนายประกายฟ้าเนี่ยพยายามบอกว่าพวกเขามาโรงพยาบาลก่อน
แล้วถูกตามมาหาเรื่องก็ต้องป้องกันตัวจะทำยังไง
โรงพยาบาลมาแจ้งข้อหาพวกเขาบุกรุกได้ยังไง
พวกเขาถูกกระทำประมาณอย่างนี้

เราก็ได้คุยกับพ่อของเขานะครับ
พ่อเนี่ยชื่อปากรโมราวงอายุห้าสิบปีนะฮะ
พ่อของประกายฟ้าแล้วก็บรรดาลูกเนี่ยฮะ

พ่อเนี่ยยอมรับว่าลูกชายเขาเนี่ยเป็นคนไม่ยอมคน
ถ้าถูกทำต้องตอบโต้ต้องโต้ตอบนะครับ
ยืนยันว่าฝ่ายลูกชายไม่ใช่คนเริ่มก่อน

แล้วไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยในวันนั้นเนี่ยจะมากินหมูกระทะด้วยนะ
บังเอิญจุดเริ่มต้นเนี่ยมันไปเจอที่หมูกระทะที่ร้านนั้นนะครับ
พอเจอกันก็อีกฝ่ายก็เข้ามาหาเรื่องลูกเขาก่อน
แล้วยังไปตามพวกมาอีกมายิงปืนขู่อีก
ส่วนเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลอยากขอความเป็นธรรมด้วย
เพราะลูกของเขาถูกกระทำก่อน
ก็ต้องตอบโต้กลับเป็นธรรมดานะ
แต่ยอมรับว่าได้ต่อว่าลูกไปแล้วนะ
ว่าการไปมีเรื่องกันในโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่สมควร
คือพวกเขามาตีที่ที่ที่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ซึ่งลูกผมเนี่ยพาประกายฟ้า
ซึ่งเป็นพี่น้องกันไปส่งให้หมอรักษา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
ซึ่งสู้ลูกผมไม่ได้แล้วมันวิ่งหนีเข้าไปใน ห้องห้องคัดกรองนั่นนะครับ

สอบปากคำแล้วทำไม เขาจับลูกผม

คดีที่มันยิงประกายฟ้าไว้ตั้งแต่เดือนมกรา
ไอ้คนที่แทงนี่แหละมันมากับเพื่อนมันมาแทงลูกผมไอ้มายิงลูกผมไปคนหนึ่งแล้ว
มีประกายฟ้าด้วยเนี่ยณขณะนี้นะครับหลังจากเกิด
เรื่องที่ร้านหมูกระทะแล้วก็มามีเรื่องมีราวกันที่โรงพยาบาลเนี่ย
ตอนนี้สามคนก็ถูกควบคุมตัวในระหว่างการดำเนินคดี
ตอนนี้ก็ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวแล้วต้องอยู่ที่ห้องคุมขัง
อีกคนนึงนะครับก็คือประกายฟ้าคนนี้ถูกแทงบาดเจ็บ
ก็อยู่ระหว่างการรักษาพยาบาลใช่ไหมแต่ก็ถูกแจ้งข้อหา
และอีกคนอีกสองคนเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีนี่เขาก็มีเรื่องของเยาวชนเยาวชนอะไรนะครับ
โอ้โหหกคนลูกชายหกคน ค่ะมีคดีหมดเลยอะ
คือคุณจะไปทะเลาะอะไรกันที่ไหนแบบอย่างเหตุการณ์เนี้ยตีกันที่ร้านหมูกระทะเนี่ยนะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอมาโรงพยาบาลเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการรักษาอาการบาดเจ็บครับ
คุณก็ต้องระงับยับยั้งชั่งใจโรงพยาบาลเนี่ยเป็นสถานที่ที่เขางดเว้นยามศึกสงครามเขายังไม่ทำอะไรโรงพยาบาลเลย
เขาต้องงดเว้นที่ตรงนี้นะคะแล้วก็เนี่ยแหละไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแหละแต่การไปตีกันในโรงพยาบาลมันก็เลยเป็นประเด็นทำให้ถูกตำหนิถูกต่อว่านะคะ

ใช่ค่ะคือฝ่ายหนึ่งโดนแทงฝ่ายหนึ่งโดนตีหัวเนี่ยค่ะ ทั้งสองฝ่ายก็โดนดำเนินคดีทั้งคู่ ครับ นี่จากร้านหมูกระทะ
สองคดีนี้คือคดีที่เกิดขึ้นที่ร้านหมูกระทะนะคะคดีที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแยกมาอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นคดีที่สาม
มันเป็นลักษณะที่ว่าวัยรุ่นยกพวกตีกันที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรีนะคะ เป็นลักษณะของการตีกันทั้งคู่ทั้งสองกลุ่มสองฝ่ายเนี่ยค่ะทีนี้ค่ะพอสอบปากคำแจ้งข้อหากันแล้วเนี่ยตำรวจคุมตัวทั้งสองฝ่ายไปเรือนจำกลางเพชรบุรีนะคะตำรวจให้ขึ้นรถไปคนละคครับันแยก ค่ะแยกรถค่ะ แต่สุด อ๋อ ดีแล้วฮะ

ตัวทางตำรวจบอกแบบนี้ค่ะพันตำรวจเอกรณกรประคองศรีผู้กำกับสภ.เมืองเพชรบุรีบอกว่าตอนนี้นะคะติดตามตัวผู้ต้องหาในคดีนี้ได้ทั้งหมดสิบสี่คน แยกเป็นสามข้อหาอย่างที่บอกไปนะคะ ครับ
ข้อหาที่หนึ่งก็คือร้านหมูกระทะนะคะข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
มีผู้ต้องหาสามราย ข้อหาที่สองร่วมกันทำร้ายร่างกายในสถานที่ราชการ
ผู้ต้องหาสิบสองราย ข้อหาที่สามร่วมกันบุกรุกสถานที่ราชการในเวลากลางคืน
ผู้ต้องหาสิบสามรายครับทั้งสองกลุ่มเคยทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้
ทั้งสองกลุ่มเคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ไม่จบไม่สิ้นค่ะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราไปที่ร้านหมูกระทะ
จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ นะคือทางร้านเขาไม่เกี่ยวอะไรด้วยนะ ค่ะ
เขาก็เปิดร้านทำมาค้าขายของเขาปกติอะไอ้พวกนี้มันมาตีรันฟันแทงกันเองนะครับ
ร้านแห่งนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
เป็นจุดที่วัยรุ่นทั้งสองกลุ่มมามีเรื่องกันก่อนจะไปต่อที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรีนะครับ
ก็อย่างที่ท่านเห็นแล้วฮะคลิปที่ร้านก็มีชัดเจนไปแล้วนะครับ
ตอนที่เขามาเจอกันที่ร้านเนี่ยนะครับกลุ่มนายประกายฟ้า นั่งกินหมูกระทะกันอยู่นะครับ
พี่น้องทั้งหมดนะผู้ชายหกคนอีกฝ่ายหนึ่งคือกลุ่มเยาวชนชายวัยสิบเจ็ดปี
ขี่จักรยานยนต์มากับเพื่อนสองคน มาถึงก็ปาแก้วใส่กันชุลมุนกันแล้วก็แทงกันนะครับ
หลานสาวของเจ้าของร้านนะครับอยู่ในเหตุการณ์ด้วยชื่อนางสาวมันทนาอายุยี่สิบสองปีนะครับ
บอกว่า คืนวันนั้นช่วงเกิดเหตุเนี่ยประมาณห้าทุ่มกว่า มีวัยรุ่นหกคนมานั่งกินหมูกระทะในร้าน
กินไปได้สักพักนึงเขาก็สังเกตเห็นว่าเหมือนกับว่าจะมีคู่อริขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านมากันสองคน
แล้วก็มีเรื่องปะทะกัน โดยฝ่ายวัยรุ่นที่นั่งกินอยู่ในร้านเป็นฝ่ายที่เอาแก้วในร้านเนี่ยปาใส่อีกฝ่ายหนึ่งก่อน นะฮะ อืม
แล้วก็เอาไม้ไปตีเขาด้วย อีกฝ่ายหนึ่งก็เลยขี่จักรยานยนต์ออกไป แล้วก็ขี่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
ทีนี้มาพร้อมกับรถยนต์อีกคันนึง รถยนต์คันนี้มากันอีกสี่ห้าคนมาถึงก็ชักปืนยิงขึ้นฟ้าก่อนสามนัด
ลูกคงลูกค้าในร้านแล้วก็เจ้าของร้านนี่โอ้โหคุณเขียนมาสอน ไม่ต้องพูดถึงฮะ
หมอบได้เป็นหมอบฮะ เจอโต๊ะที่ไหนนี่หมอบก่อนนะครับหลบกันก่อนนะครับเพราะว่ายิงปืนกันแล้วนี่สามนัดนะครับ
หลังจากนั้นก็เป็นไปตามภาพเลยครับชุลมุนวุ่นวายฮะตีรันฟันแทงกันจนมีคนถูกแทงนะครับ
คือหลานเจ้าของร้านบอกว่ามาดูหลังเกิดเหตุนะไอ้มีดที่แทงเนี่ยแทงกันจนมีดบิ่นอะ โอ้โห
คือมันแทงกันไม่ยั้งเจออะไรมันแทงหมดอะ ค่ะ นะฮะเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นราวๆหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
ตั้งแต่มามีเรื่องกันกลับไปตามพวกกลับมายิงปืนขู่กันกลับมาเนี่ยตีกันแทงกันเนี่ย
กลัวจะถูกลูกหลงด้วยตอนนั้น กลุ่มนี้รู้สึกว่าเขาจะเป็นคนเริ่มก่อน กลุ่มในร้านเริ่มก่อน

เพื่อที่ว่าจะไปตีสองคนนั้นอะ

มาจอดตรงตรง

ทีนี้มันก็เขาก็

ยิงปืนเสร็จแล้วแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก่อน ก็อีกคนนึงก็เอามีดลงมาแทง ฝั่งนั้นใช่ แทงตรงข้างหน้าร้านตรงไอ้ทางเดินนะคะ ฝั่งนั้นเลย มาแทงตรงจุดไหนเลย

เราจะต้องไปเจอเจอคนเหล่านี้อยู่เสมอนะ
คนที่แบบไอ้นี่มันหาเรื่องผมก่อน
อันนี้มันหาเรื่องผมก่อนผมเลยต้องป้องกันตัว
แล้วมันก็ยิงกันตีกันแทงกัน

แต่ถ้าเกิดเราไปอยู่ในสถานที่แบบนั้นโอ้โห